คุณครูท่านหนึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านก็บุกไปถึงโรงเรียนในห้องเรียน
คุณครูกำลังสอนอยู่ต่อหน้านักเรียน
บุกเข้าไปมีการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็มีการบังคับให้ตรวจปัสสาวะหน้าห้องเรียน
คำถามคือทุกคนทำเกินกว่าเหตุไปไหม
คุณครูเขาสอนอยู่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพเห็นไหมนี่ฮะเข้า

มีฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านพยายามบุกเข้าไปในห้องเรียน
ไปหาคุณครูเล็กคุณครูเล็กเนี่ยเสื้อขาวนั่งอยู่ในห้อง

ผู้ชายที่สวมเสื้อเหลืองเนี่ยแล้วมีผ้าขาวม้าคาดเอวเนี่ย
เดินเข้าไปไปชกต่อยต่อหน้านักเรียนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งตำบลหนองลานอำเภอท่ามกาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นายพินซึ่งเป็นน้าของครูเล็กเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เป็นชาวบ้านและตามไปเห็นในเหตุการณ์เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ
ฝ่ายปกครองเนี่ยเอาชาวบ้านกลุ่มนี้ไปกดดันเพื่อขอให้ครูเล็กเนี่ยตรวจ

อ้างว่าเหตุผลที่ตรวจเพราะครูเล็กเนี่ยมีส่วนผัวพันกับผู้ปกครองคนหนึ่ง
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสพยาติดยาเสพติด
แต่กลุ่มคนที่ไปไม่มีใบอนุญาตในการขอตรวจไม่ได้มีหมายค้นหมายสารใดๆทั้งสิ้น
แล้วครูเล็กก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเลย
แต่ทำไมการเข้าไปตรวจในครั้งนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านถึงไม่มีหลักฐานอะไรมาอย่างถูกต้อง
แล้วขอตั้งคำถามกลับไปว่าการบุกเข้ามาในห้องเรียนเนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
ถกเถียงกันเกิดเหตุการณ์บานปลายจนสุดท้ายเนี่ยมีการไปขอเอกสาร ให้เซ็นยินยอมในการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
สุดท้ายครูเล็กเนี่ยนะคุณผู้ชม ต้องยอมตรวจฉี่ในห้องเรียนนะครับ
เพราะว่าทุกคนไม่ให้ออกต่อหน้าชาวบ้านและนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วย
คำถามคือมันเกินไปหรือเปล่าให้เขาไปปัสสาวะในห้องน้ำก็ได้ไหมล่ะ
สุดท้ายผลออกมาฉี่ไม่ได้ม่วงนะฮะไม่พบสารเสพติดอะไรเลยครับ
แล้วพอตรวจเสร็จปุ๊บทุกคนเดินทางกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าครูเล็กเนี่ยเสียหายเสียหน้าด้วย
แล้วก็ ทางญาติญาติเองบอกว่าต้องการจะขอความเป็นธรรมให้กับคุณครูเล็กด้วย นะฮะ
เพราะว่าถูกชาวบ้าน แล้วนักเรียนบางคนเขาอาจจะตราหน้าไปแล้วว่าครูนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
เอาฟังเสียงของคุณครูเล็กหน่อยนะครับ
ประมาณสามใน พอตรวจไปแล้วไปไงมันมันไม่มีอะ พอไม่มีฐานความรู้สึกผมเนี่ย ในสังคมประนามผมหมดแล้วพ่อแม่ผมเครียดอะพ่อแม่ผมเนี่ยป่วยเลยอะ โอ้นักเรียนทุกคนมองหมดว่าโอ้ยครูประจำชั้นมัน คงจะเป็น โหไอ้ครูบ้าแล้วผมเป็นครูเนี่ยผมเป็นครูเนี่ยทำไมไม่ให้เกียรติกันบ้างเลย เอาข้อมูลอะไร
มาจากตรงไหนอยู่ดีมาถึงคุณทำกันอย่างนี้เหรอ อันนี้ถ้าเกิดเราเป็นชาวบ้านมองเราว่ามันก็เกินไปนะ
อย่างน้อยก็เชิญตัวครูออกไปหรือเอาผู้อำนวยการมานั่งคุยกันได้ไหมหรืออะไรก็ตามทีเพื่อให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ
จากนี้ฝ่ายครูเล็กยังยืนยันด้วยว่าที่ถูกกระทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะเขาเนี่ยถูกต้องการให้ลาออกแล้วก็เหมือนจะบังคับให้ออกจากงานเนี่ย
เนื่องจากว่าครูเล็กเนี่ยไปมีความขัดแย้งกับผอของโรงเรียน นะในการออกมาปกป้องผลประโยชน์ของนักเรียนและโรงเรียน
เช่นครูเล็กเนี่ยนะกล่าวหาว่าอาหารกลางวันของเด็กเนี่ยมันมีการจัดให้แบบไม่ถูกหลักโภชนาการ
และครูเล็กเนี่ยเป็นคนออกมาเปิดเผยเปิดโปรงเช่นทำแกงส้มปลาแต่มันไม่มีเนื้อปลาเลยอะมันวิญญาณปลามีแต่น้ำอะไรแบบเนี้ย นะฮะอืม
และโรงเรียนปล่อยให้คนนอกเข้าไปตัดต้นประดู่ต้นมะฮอกกานีอะไรซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างไม่เหมาะสม
ชาวบ้านบางคนบอกว่าไม้ที่ตัดไปเนี่ยนำไปแบ่งกันทำเฟอร์นิเจอร์ส่วนตัว
คุณครูเล็กก็ไม่ยอมต้องการจะปกป้องสิทธิ์เหล่านี้แต่เหมือนผอเขาไม่เห็นด้วยหรือเปล่าเลยไปขัดแย้งกันอะไรแบบนี้
ต้องไปถามผอเพราะว่าคุณครูเล็กเนี่ยผู้เชื่อมโยงไปถึงผอก็คือนายเกษมประจักษ์ศิลป์
บอกว่าวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจกับฝ่ายปกครองเดินทางไปที่โรงเรียน นะ
ชาวบ้านขอให้ทางโรงเรียนส่งหนังสือไปให้ตำรวจ
เพื่อไปตรวจปัสสาวะของคุณครูเล็ก
ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชุมชนต่างๆบุคลากรของโรงเรียนก็ไปตรวจทั้งหมดเนื่องจากเขามีโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด หนังสือเนี่ย อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางมาทำความเข้าใจก่อนยังไม่มีการขอตรวจปัสสาวะด้วย
แต่ครูเล็กคิดว่าผอแจ้งตำรวจไปจับก็เลยไม่ยอม
หลังจากนั้นคุณครูคนนี้ก็เลยถือก้อนอิดก้อนหินเดินเข้าไป
โดยมีท่าทางว่าจะข่มขู่และทำร้ายผอนะฮะนี่ภาพนี้เลยเห็นไหมฮะ
ในมือเห็นไหมฮะ ถืออิดก้อนเบลอเลยนะเหมือนคล้ายอิดตัวหนอนอะ
แต่เห็นในคลิปเนี่ยแต่ว่าเห็นคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เหมือนคนที่ถืออิดเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนถ่ายคลิปอยู่
ก็เลยทิ้งอิดลงไปนะฮะแล้วก็เข้าไปชกหน้าผอสองครั้ง
จนเป็นเหตุทำให้วันรุ่งขึ้นคือยี่สิบสี่ธันวาคม
ชาวบ้านก็เลยบุกเข้าไปในห้องเรียนด้วยความโกรธเคืองตามคลิปเลย
นะฮะแล้วบุกเข้าไปทำร้ายครูเล็กเพราะไม่พอใจที่
พอโดนต่อยโดยพอไม่ทราบเรื่องเพราะออกไปประชุมข้างนอกตั้งแต่เช้า
เหตุการณ์ต่อเนื่องกัน ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะฮะเอาไปฟังเสียงผอ.นิดหนึ่งครับ
เขาพูดว่าผมเป็นคนให้ตำรวจมาจับเขาซึ่งจริงแล้วผมก็งง
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เขาบอกว่าผมจะไปฟ้องตำรวจให้มาจับเขา
แล้วเขาก็เลยหยิบก้อนหินแล้วก็ปลี้เขาจะทำร้ายผมสุดท้ายเหมือนมีคนผ่านมาเห็นว่าคนถ่ายคลิปไว้
เขาก็เลยเฟี่ยงก้อนหินทิ้ง แล้วก็วิ่งเข้ามาต่อยผมไปสองที
ผมก็ด้วยสิทธิของผมนะผมก็แจ้งความตามสิทธิ์ผม
ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดียังไง
แต่ผมเนี่ย ปกป้องเขากับชุมชนมาตลอดจริงจริงผมห้ามแต่ชุมชนน่ะ
แต่ผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าอีกวันหนึ่งจะมาอะไรกันขนาดนั้นครับ
ขอถามพอต่อสองประเด็นตามที่คุณครูเล็กเขาเปิดโปรงไว้กับเรื่องของอาหารกลางวัน
เมนูแกงส้มปลาทำไมมันไม่มีเนื้อปลา
พอชี้แจงว่ามันคือแกงส้มปลากระป๋อง
มันก็เลยไม่มีชิ้นปลาปรากฏให้เห็น
เนื้อปลาอาจจะละลายเป็นน้ำแกงน้ำซุปไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนั้น
เพราะหากนำปลาที่มีกล้างมาเดี๋ยวเด็กจะติดคอหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้เอาปลาเป็นกล้างมาทำเป็นปลากระป๋องอันนี้พอชี้แจง
เอาแล้วเรื่องตัดต้นไม้ล่ะพอ นะฮะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าการไฟฟ้ามาตัดยอดไม้ทิ้งไปแล้ว
เพราะมันไปเกี่ยวสายไฟมันเหลือส่วนต้นเอาไว้
กรรมการสถานศึกษาก็เลยมีมติให้ตัดออก
เพราะมันอยู่ติดกับกำแพงเดี๋ยวมันจะทำให้กำแพงเสียหาย
อาจจะต้องหางบประมาณมาซ่อมอีก
ส่วนไม้เนี่ยไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์เนื่องจากว่ามันผูแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ม้าอยู่ที่วัดซึ่งไม่ตรงกันกับที่ผอพูด
แล้วก็คุณครูเล็กพูดอันนี้ก็คนละเรื่องกันนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษานครปฐมเขตสองมีคำสั่งให้ครูเล็ก
ไปช่วยราชการในพื้นที่ที่การศึกษาที่อื่นก่อน
แต่พบว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาครูเล็กยังคงไปสอนตามเดิม ครับ
ไปโรงเรียนเหมือนเดิมแล้วเอาถังน้ำมาปีน
แล้วใช้ไม้ไปเขียปรับมุมกล้องวงจรปิด
ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเจตนาจะทำอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องผลัดเปลี่ยนกันไปดูความปลอดภัยในโรงเรียนเพิ่มเติมด้วย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งส่วนตัว
หรือว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า